จากเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทั่วโลกก็ให้ความสนใจ
เพราะว่าอย่างญี่ปุ่นเองเมื่อวานนี้เราก็นำเสนอเรื่องของการอธิบาย
เป็นโมเดลอธิบายระดับน้ำในถ้ำ
ทีนี้วันนี้ค่ะจะไปดูสื่อของเยอรมันกันบ้าง

พาดหัวตัวใหญ่เลย
แล้วที่สำคัญเป็นภาษาไทยค่ะ
น้องสู้สู้

แล้วก็การที่พาดหัวแบบนี้
สะท้อนให้เห็นถึงว่าคนในโลก
ให้ความสนใจกับเหตุการณ์นี้เป็นอย่างดี

ก็เป็นการรายงานความคืบหน้าภารกิจ
ช่วย สิบสาม คนออกมาจากถ้ำ
ซึ่งกราฟิกก็เป็นภาษาเยอรมันนะคะ
ให้คนเยอรมันได้เข้าใจสถานการณ์ในถ้ำ

ที่อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการค้นหาการช่วยชีวิต
รวมทั้งวิธีที่จะช่วยเด็กออกมา

แล้วก็ยังมีการเผยแพร่บทสัมภาษณ์
ของแม่แม่ของเด็ก
ซึ่งเป็นหนึ่งในเด็กที่ติดอยู่ในถ้ำ
โดยคุณแม่เปิดใจว่าลูกชายของเธอ
เข้าไปติดในถ้ำช่วงวันเกิดของเขาพอดี
ช่วงวันเกิดของเขาพอดีก็น่าจะหมายถึงน้องดอม
เด็กชายดวงเพชรพรมเทพ
เพราะว่าน้องเกิดสามกรกฎาครบสิบสี่ปีพอดีนะคะ